มาดูดราม่าเรื่องของเก่งลายพลางกันหน่อยนะคะ

ไอ้น้ำใบกระท่อมเนี่ยคนที่ตั้งคันเนี่ยสามารถดื่มได้ไหมนะคะ
เรื่องของเรื่องเก่งลายพลางเป็นคนโพสต์เองในเฟซบุ๊คตั้งคำถาม
ช่วยตอบคำถามหน่อยใครก็ได้
น้ำใบกระท่อมเนี่ยคนที่ท้องอยู่เนี่ยกินได้ไหม

เรื่องแบบนี้ต้องถามป้าชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้
นี่ค่ะส่วนตัวเองใช้มือขยำใบกระท่อมสดอยู่แบบนี้
คนนั่งข้างคือน้องจอยภรรยาตั้งคันอยู่ ตั้งคันอยู่ ก็นั่งมองอยู่เลย
แต่เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม ดูให้จบก่อนเพราะเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้กิน

นี่แต่ทัวร์ลงเรียบร้อยแล้วใช่พี่ต้นไม่ทันแล้วนะคะ

ส่วนใหญ่บอกว่าหากเก่งไม่รู้เรื่องว่าคนท้องควรกินอะไร
ก็ควรปรึกษาแพทย์ดีที่สุด
ไม่ว่าอะไรที่แม่กินเข้าไปลูกก็จะได้รับสารอาหารแบบเดียวกัน
การกินใบกระท่อมช่วงตั้งคันมีแต่จะทำอันตราย
บางคนก็ประชดนะบอกว่าเฮ้ยเก่งให้ยู
นี่ตั้งคันกับหมอคนหรือหมอผีถึงมาตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
แล้วมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งนะแชร์ประสบการณ์บอกว่า
ตอนท้องเขาก็กินน้ำต้มใบกระท่อมนะลูกออกมาแข็งแรงแล้วก็ฉลาดด้วย
แม่ก็แข็งแรงลูกก็แข็งแรงเอ้าพอไปคอมเมนต์แบบนี้
หลายคนตกใจแล้วก็บอกว่าการศึกษาและสังคมที่อยู่นี่สำคัญมาก
โอ้โหไปถึงนู่นนะคะพูดถึงเรื่องการศึกษากันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ทัวร์ลงหนักมากแบบนี้เก่งออกมาตอบในคอมเมนต์เลยค่ะ
บอกว่าโอ๊ยรู้อยู่แล้วแหละไม่ให้ภรรยากินหรอก
ตอนนี้ก็มุ่งตั้งหน้าตั้งตาหาเงินให้กับลูกน้อยอย่างเดียวเลย
แล้วก็บอกว่าข่าวเสียหายที่เกิดขึ้นผมต้องขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
เรื่องที่จอยดื่มน้ำกระท่อมไม่เป็นความจริง
จะมีพ่อแม่ที่ไหนทำกับลูกในท้องตัวเองแบบนั้นบ้างล่ะ
ผมก็คนสัตว์มันก็รักลูกผมเป็นคนผมก็รักลูก
แต่ก็ต้องบอกนะก็ไม่ควรจะโพสต์ถามแต่แรกไหมล่ะ
ใช่นี่แหละนี่แหละที่สังคมตั้งคำถามนะคะ
มาดูอีกข้อมูลหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าใบกระท่อมมันมีสารออกฤทธิ์หลายกลุ่ม
ซึ่งก็จริงบางตัวคล้ายกับฟินบางตัวคล้ายกับมอร์ฟีน
คือมันจะมีทั้งกระตุ้นกระตุ้นแล้วก็ลักษณะคือทำให้สงบลง
กระตุ้นแล้วก็ทำให้สงบลงนะคะ
ดังนั้นแล้วทารกที่เกิดจากแม่ที่เสพกระท่อมต่อเนื่อง
อาจจะเกิดอาการถอนยา

ใช่อาการถอนยาก็คือเด็กจะมีอาการหายใจเร็ว
หอบคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวตัวสั่นเกร็งกระตุก
ผู้หญิงตั้งคันห้ามดื่มน้ำต้มน้ำต้มพืชกระท่อมเด็ดขาด
นั่นน่ะสิฮะ สงสารเด็กในท้อง นะคะ ได้ความรู้แล้วนะครับพี่เก่งครับ ค่ะ อย่าไปหาทำอย่าไปหาโพสต์ถาม